ไปดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีกันหน่อยนะคะ
แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ด้วย
สำหรับคนที่ต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือช่างต่าง
มีเหตุการณ์หนุ่มใหญ่อายุห้าสิบสามปีค่ะ
นำเครื่องเจียมาเจียมใบเหล็กเครื่องตัดย่า
ปรากฏว่าสายไฟเครื่องเจียนมันชำรุดมันก็เลยดูด

หลุดมือค่ะแล้วปรากฏว่าเครื่องเจียนเนี่ยมันมาตัดลำตัว
ปรากฏว่าสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
เหตุสลดนี้เกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุตำรวจสพบ้านบึง
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ลงพื้นที่ไป
จุดเกิดเหตุก็คือบ้านเลขที่๑๐๖ทับสองหมู่๑
ตำบลหนองบอนแดงอำเภอเมืองอำเภอบ้านบึง
จังหวัดชนบุรีไปพบตอนนั้นเนี่ยคนที่ได้รับบาดเจ็บ
ชื่อว่านายประวิทย์ไรปิ่นอายุห้าสิบสามปี
ได้รับบาดเจ็บคือมีบาดแผลฉีกขาด
เป็นแผลชะกันที่บริเวณหน้าอกแล้วก็แขนด้านซ้าย

กู้ภัยก็ต้องให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านบึงอย่างเร่งด่วน
แต่สุดท้ายนายประวิทย์ค่ะทนพิษบัตรแผลไม่ไหว
เสียชีวิตในเวลาต่อมาทีนี้ไปสอบถามนายประสิทธิ์อายุห้าสิบเจ็ดปี
พี่ชายของผู้ตายเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นายประวิทย์กำลังใช้เครื่องหินเจียนใบมีดเครื่องตัดย่า
ส่วนตัวเองอยู่ที่สวนหลังบ้าน
ได้ยินพ่อส่งเสียงร้องส่งเสียงเรียก
ก็เลยรีบวิ่งมาดูเห็นน้องชายนอนจมกองเลือด
เลือดพุ่งออกมาเป็นจำนวนมาก
ก็เลยพยายามที่จะรีบปิดสวิตช์ไฟ
แล้วก็รีบโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยทันที

ระหว่างที่น้องชายกำลังลงมือเจียนใบมีดตัดย่าอยู่นั้น
มือเนี่ยอาจไปโดนสายไฟที่ชำรุดก็เลยทำให้ถูกไฟดูด
ก่อนที่เครื่องเจียนจะหลุดมือแล้วสะบัดเข้าที่หน้าอก
และแขนจนกระทั่งเกิดแผลชะกัน
ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตดังกล่าว
ก็เป็นอุทาหรณ์นะ
ค่ะต้องเช็คดีเครื่องใช้ไฟฟ้า
ต่างอุปกรณ์ช่างด้วยนะคะ